กรณีที่ผู้ซื้อบ้านโครงการจัดสรรแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น

หลังจากที่ซื้อบ้านแล้วกลับเพราะว่ามีปัญหา

กระเบื้องก็โก่งนะฮะแล้วก็กระเบื้องก็แตก
เจ้าของเตรียมที่จะประกาศขายบ้านทิ้งทั้งโครงการเลย
คุณถ้าซื้อบ้านแล้วเห็นบ้านตัวเองเป็นแบบนี้คุณจะยังไง

พอซื้อเสร็จแล้วมาเจอโครงการที่แบบชำรุดเสียหายแบบนี้นะครับ
เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านหลังหนึ่งในโครงการบ้านจัดสรร
ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น

ขณะที่มีฝนตกลงมาแล้วก็ปรากฏว่า
น้ำมันไหลซึมมาตามฝ้าเพดานแล้วก็ตามขอบกระจกหน้าต่าง
ไหลเข้ามาในบ้านจนเจิ่งนองเต็มพื้นบ้านเลยคุณ
เวลาน้ำเข้าบ้านตกลงมาจากฝ้าเรื่องใหญ่นะ

โดยนางสาวนรดาศรียงเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า

ซื้อขายกับโครงการในราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท

ก็พบเจอปัญหาจุกจิกหลายอย่าง

คือพื้นกระเบื้องมันโก่งแล้วก็แตกหลายจุด
บ้านก็มีรอยร้าวทั้งภายในแล้วก็ภายนอกไปทั่วเลยนะครับ
แล้วก็ที่หนักที่สุดคือเวลาฝนตกเนี่ย
น้ำไหลมาตามขอบกระจกหน้าต่างบ้านแล้วก็ฝ้าเพดาน
ล่าสุดฝนตกหนักฝ้าเพดานรับน้ำหนักไม่ไหว
น้ำมันเจิ่งบนฝ้าเพดานพังทลายลงมาครับ

ได้ว่าจ้างให้ช่างเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมแก้ไข
สอบถามไปยังเจ้าของโครงการก็บ่ายเบี่ยงปัดความรับผิดชอบมาโดยตลอดครับ
เช่นเดียวกับคุณพิชยาพาโนมัยนะครับ

ทางเจ้าของโครงการบอกว่าเป็นบ้านมือหนึ่ง
แต่พอตกลงซื้อขายกันแล้วมาตรวจสอบ
กลับพบว่ามีผู้มาซื้อและอาศัยอยู่ก่อน

กลายเป็นไม่ใช่บ้านมือสองเป็นบ้านมือสี่แล้วเนี่ย
เมื่อเข้ามาอาศัยก็ต้องพบกับปัญหาบ้านที่ไม่ได้มาตรฐานครับ

จุดแรกที่หนูเจอคือจุดฝ้าข้างล่างห้องนั่งเล่น

นั่งดูทีวีอยู่กินข้าวอยู่
ก็น้ำไหลลงมาเป็นทางเลย
คือตกลงมาไม่พอกลิ่นมาด้วย

พระไม่สามารถฉันข้าวได้เลยแม้แต่นิดเดียว
ท่อน้ำถังน้ำดีด้านหลัง

และว่าโครงสร้างอยู่ไหนหรือสาวว่าวิศวะคือใคร

หลิวซื้อบ้านหลิวต้องการบ้าน
แต่นี่คือยิ่งอยู่ยิ่งพังยิ่งซ่อมและยิ่งเครียด
หลิวผ่อนบ้านทั้งแบงค์ซ่อมทั้งบ้านเอง
บ้านเก้าเดือนนะคะ จะให้ซ่อมเองเหรอคะ
จะให้ทั้งซ่อมและทั้งผ่อนเด็กคนโตคนเดียวค่ะ

ให้ผู้ใหญ่มาช่วยสักคนก็ถามทวงถาม
ได้แค่บอกว่าจะมาทำให้จะมาทำให้
นี่แหละคุณหลิวเลยออกมาโอ้โหประกาศขายด้วย
หลังใหญ่นะ แต่ก็ถือเป็นการประชดด้วยแหละนะ
แต่ใจจริงก็อยากขายคืออยู่แล้วไม่สบายใจนะครับ
จากการที่ทีมข่าวของเราก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ
ว่าทั้งโครงการมีบ้านอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ หลัง

ซึ่งจากการสอบถามผู้อาศัยในโครงการก็ต่างบอกว่า
มีบ้านก็มีปัญหาเหมือนกันทุกหลังเลย
ซึ่งอาจจะเกิดจากการออกแบบและใช้วัสดุในการก่อสร้าง

ขณะที่บ้านแต่ละหลังก็ต้องเสียค่าส่วนกลางทุกเดือน
แต่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ไม่มีการเข้ามาดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในโครงการ
ทำหนังสือร้องเรียนไปยังสคบ.
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดนะครับ
ผู้อาศัยได้รวมตัวการไปร้องเรียน
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์มณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสาม
ค่ายศรีพัชรินเพื่อหาทางช่วยเหลือ

ขณะที่เจ้าของบ้านก็ขึ้นป้ายประกาศขายบ้าน

ช่วงบ่ายสามโมงเย็นวันนี้เดี๋ยวตามต่อเรื่องนี้นะครับ